คุณขาอิจฉาจริงไม่รู้ทำบุญด้วยอะไรนะคะ
สำหรับสาวโยเกิร์ตนัทชานั่นเองนะคะ

วันเกิดที่ผ่านมาคุณสามีคุณพี่ดีเจพีเค
โอ้โห สายเปย์ตัวจริงเล่นใหญ่เล่นโต

อันนี้ก็เบซิกลี่ใครก็ให้กันได้
แต่นี่ยิ้มหน้าบานกับอะไรคะ
เงินเต็มมือเลยค่ะ
นี่แหละค่ะถึงขนาดที่ว่าคุณหนิงปณิตานี่นะคะ

แล้วก็รีบโพสต์แล้วแท็กหาใครรู้ไหม
แท็กหาสามีคุณจินมาดูไว้เนี่ย
คู่เนี่ยดูเป็นตัวอย่างนะเนี่ยทำดีมาก
แล้วก็อวยพรวันเกิดให้คุณโยเกิร์ต
แล้วก็ชื่นชมคุณพีเคบอกว่าทำดีมากเลยพี่ชาย
ว่าแต่เจ้าก้อนเงินสดทั้งสี่ปึกคุณผู้ชมค่ะ
เบ็ดเสร็จแล้วเป็นเงินเท่าไหร่
ดิฉันก็นับไม่ถูกเหมือนกันไม่เคยมีเยอะขนาดนั้นนะคะ

เคยเปลยเอาไว้ว่าอยากได้มากกว่ากระเป๋าแบรนดเนมหรูอี
นาฬิกังนาฬิกาเรือนแพงอะไรอย่างนี้
ไม่ได้อยากได้หรอกค่ะไปฟังสาวโยเกิร์ตกันหน่อยจ้า
ตอนแรกเขาถือช่อดอกไม้เป็นช่อดอกไม้ช่อใหญ่ช่อแดงมา
เราก็แบบเอ้ยแบบน่ารักอะไรอย่างนี้คือจริงเราก็แฮปปี้แล้วได้
คือไม่ได้แค่นั้นเราก็รู้สึก happy แล้วแบบโรแมนโซโรแมนติกแล้วอะไรอย่างนี้
ก็แบบหยิบซองขึ้นมาให้ก็แซวเขาว่าอย่าน้อยกว่าปีที่แล้วนะ

ก็ประมาณนึงก็ไม่น้อยกว่าปีที่แล้วค่ะ
แล้วก็เอาไปลงเนี่ยแล้วก็แท็กพี่จีนว่าแบบนี้ให้มาดู
ไปแบบนี้คุณสามีโอ้โหปวดกระบานกันแล้วนะ